มาต่อกันที่พฤติการของแม่ลูกสองแม่ลูกคู่นี้
ที่เข้าไปในวัดค่ะแล้วก็ทำทีเป็นจะไปถวายสังขทาน
จากนั้นฉวยโอกาสไปวางยาสลบเจ้าอาวาส
จากนั้นก่อเหตุลักษัพนะคะได้เงินครั้งนี้ในวัดนี้ไป
ห้าหมื่นกว่าบาทก่อนหน้านี้ทำมาแล้วหลายวัดด้วยกันค่ะ
และกล้องวงจรปิดก็จับภาพเอาไว้ได้
ค่ะ คุณผู้ชมที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นกล้องวงจรปิดของสองคนร้ายเป็นชายเป็นหญิง
ที่เขาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในวัดวังหินแรง
อยู่ในตะบนสำนักขุนเนรอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตร
เข้าไปในวัดแล้วก็ไปพบกับพระอธิการผู้ชงยานวุฒโธเป็นเจ้าอาวาสวัดวังหินแรงค่ะ
หลังจากนั้นไปออกอุบายให้เจ้าอาวาสเนี่ยไปฉันชาเขียว
เจ้าอาวาสก็ฉันไปจิบไปนิดเดียว
หลังจากนั้นก็รู้สึกมึนลืมตาไม่ขึ้น
เดี๋ยวจะมาบอกต่อว่าในน้ำชาเขียวน่ะมีอะไร
เพราะว่าเจ้าอาวาสหลังจากลืมตาไม่ขึ้นก็เข้านอนปิดกุฏิหลับไปเลยนะคะ
ตื่นมาอีกทีเนี่ยไปพบว่าประตูกุฏิเนี่ยถูกงัด
เครื่องอังสะที่อยู่บนหัวเตียงก็หายไป
นายอังสะมีเงินอยู่ห้าหมื่นบาทค่ะ
กินให้กินไปก็ไม่รู้สึกตัวหลับ นะคะ สองคนสองคนผู้หญิงผู้ชาย ประมาณสามสิบสี่สิบเนี่ยผู้หญิงนะผู้ชายก็ประมาณสักยี่สิบกว่าประมาณ การซึมซึมแล้วก็ตาไม่ลืม หลับไม่รู้เรื่องหลับไปเลยอายุประมาณสักเท่าไหร่
เข้าไปนอนในห้องในห้องแล้วก็เนี่ยโดนทุบประตูเนี่ย ประตู
หิ้วอังสะใส่อังสะตอนอังสะอยู่ก็หิ้วไป ลักอังสะไป
มีอังสาไปด้วย อังสาเงินอยู่ในนั้น
มีเงินอยู่ในนั้น ประมาณสักห้าหมื่น ประมาณสัก
นี่นะคะเป็นพฤติการการก่อเหตุของเขา
แต่ว่าหลังจากนั้นเวรกรรมมีจริงเพราะว่าตำรวจตามไปจับตัวได้นะคะ
ตำรวจตามไปจับกลุ่มจับกลุ่มตัวนางชายามอนอายุสี่สิบปี
แล้วก็นายสุรชัยอายุยี่สิบสองปีทั้งสองเป็นแม่เป็นลูกกันค่ะ
จับได้ขณะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบ้านพักในพื้นที่หมู่สามที่ตำบลภูมิ
อำเภอบางมูลนาคไปค้นในบ้านไปเจอของกลางเงินสดใน สี่หมื่นห้าพัน บาท
ไปเจอสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบห้าใบรถจักรยานยนต์ซูซูกิสีแดง
ติดทะเบียนอีกหนึ่งคันไปสอบถามนางชายาพร
ทำไมทำแบบนี้ทำไมต้องไปขโมยเงินพระ
แล้วก็ทำกับพระแบบนี้เธอบอกว่าลูกชายเธอเนี่ยมีอาการป่วยทางจิต
รักษาตัวที่โรงพยาบาลพิจิตรแต่ว่าอาการของเธอก็เป็นเหมือนกันนะ
แต่ก็ไม่มากเท่าลูกชายที่ป่วยหนักขึ้นทุกวัน
ประกอบกับมีคนแนะนำให้ไปรักษาที่โรงพยาบาลนครสวรรค์
แต่ไม่มีเงินไงคะก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์พระสงฆ์ค่ะ
คือเขาจะนำยาที่โรงพยาบาลให้มาเนี่ยนะคะเอาไปบดใส่กับชาเขียว
แล้วก็โอเวนตินเอาไปให้พระฉัน
เพราะว่าหลังจากฉันไปแล้วเนี่ยจะเกิดอาการง่วงซึม
ทีนี้พอเห็นเจ้าอาวาสง่วงหลับไปแล้วเนี่ยก็ก่อเหตุแล้วค่ะ
เข้าไปขโมยเงินเจ้าตัวบอกว่าแม้จะรู้ว่าบาป
แต่ก็อยากมีเงินไปรักษาลูกอะค่ะก็เลยทำแบบนี้
และนี่ไม่ใช่ที่วัดเดียวที่ก่อเหตุนะคะ
นอกจากวัดวังหินแรงแล้วก็ยังไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันแบบนี้
ที่วัดทุ่งตับเต่าในอำเภอบางมูลนาควัดวังงิ้วที่อำเภอดงเจริญด้วย
อะจับกุมตัวแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีนะคะ
และจะพิสูจน์อีกครั้งว่าป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า